ไปดูเรื่องราวที่เป็นเรื่องความเชื่อกันหน่อยนะ
เพราะว่าในช่วงนี้อย่างที่แฟนตลอดข่าวได้ดูกันไป

เขาได้พูดถึงราศีที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าราหูเนี่ยจะย้ายราศี

ทั้งย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกด้วยกันด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นไปดูนะครับกับวัดดังที่เขาไปกราบไหว้บูชาพระราหูกัน

วัดศรีสะทองตะบนศรีสะทอง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คนแน่นเลยนะเพราะว่าที่วัดแห่งนี้เป็นต้นตำรับ
อยู่ในสาราแปดเหลี่ยม ก็ทำให้ชาวราศีต่าง
ที่เขาได้รับผลกระทบนะเขามากราบไหว้พระราหูกันอย่างเนื่องแน่น
โดยทางวัดเขาจัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้เอาไว้เป็นชุดเลยนะ
แต่ละชุดมีอะไรบ้างของดำแปดอย่าง
อย่างแรกซุปไก่สกัด เหล้าดำกาแฟดำ
เฉาก๊วยถั่วดำข้าวเหนียวดำขนมเปียกปูนทูบดำแปดดอก
รวมไปถึงดอกกุหลาบก็เป็นสีดำนะ
แล้วก็มีแผ่นทองคำเปลวบายสีชามคู่
หรือว่าใครเนี่ยจะเตรียมของมาไหว้เองอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไร กัน ค่ะ
และสาเหตุที่ต้องถวายของดำเนี่ยก็เพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์
เสริมดวงบารมีแล้วก็ขอโชคขอลาบตามความเชื่อถูกไหมน้องใบตอง
ใช่แล้วดิฉันไปได้เลยนะถวายของดำเนี่ย
แต่ความเชื่อ เอาอย่าบอกว่าผิวดำ คนผิวขาวผิวดำก็ไปได้หมด ไปได้
ผิวสีแทน เออแทนที่จะขาวดันดำซะอย่างนั้น ขอโทษขอโทษที่พูดตรง
นี่แหละครับคุณผู้ชมยิ่งช่วงนี้เขาบอกราหูย้ายราศี
ทำให้คนมาที่วัดศรีสาทองเยอะซึ่งทางวัดเองเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะ
เพราะว่าเราเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่กาดห้ามตก
ถูกต้องทางวัดจึงได้เพิ่มเจ้าหน้าที่ในการจัดเตรียมของไหว้และจัดเตรียมแอลกอฮอล์